วันนี้วันพระใหญ่นะฮะแต่ว่าข่าวสารต่างเนี่ยมันก็มีหลายเรื่องนะครับที่เป็นความรุนแรงนะ

อย่างเช่นที่มหาสรคามนะครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
แล้ววันนี้จะไปทำแผนกันก็ทำไม่ได้
เพราะว่าเกรงว่าจะเกิดความชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้น
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบห้าปีเมื่อเย็นวานนี้ใช้จอบทุบศีรษะพระสงฆ์อายุแปดสิบเอ็ดปี
จนมรณภาพอยู่ที่บริเวณจุดที่เป็นที่เก็บศพในวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดมหาสรคามนะฮะ
หลังจากก่อเหตุแล้วชาวบ้านก็ช่วยกันจับตัวไว้ได้
แต่สภาพก็คือพูดจาไม่รู้เรื่องอะ
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับผู้ชายอายุสี่สิบห้าปีก่อเหตุใช้จอบทุบตีศีรษะของพระสงฆ์
อายุ แปดสิบเอ็ด ปีจนท่านมรณภาพคาที่เก็บศพในวัดแห่งหนึ่งที่มหาสารคามนะครับ
วันนี้ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แต่ต้องรีบพากลับเลยนะครับเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยมารุมกันจะประชาธรรมนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านแก่นเท่าตำบลโพชัยอำเภอวาปีปฐุมจังหวัดมหาสรคาม
เย็นเมื่อวานนี้ ตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีพระถูกทำร้ายร่างกายจนมรณภาพ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบศพของพระสมบังกองบุตรอายุแปดสิบเอ็ดปีนะ
สภาพคือถูกตีด้วยของแข็งเป็นแผลชะกัน แล้วก็ยังมีจอบพร้อมกับด้ามจับและท่อนไม้ที่เปื้อนเลือดตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
ชาวบ้านจับตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้นะครับ ผู้ก่อเหตุเนี่ยชื่อว่านายอิ่นอ้อยชัยโชคอายุ สี่สิบห้า ปี
แต่จากการสอบถามนายอินอ้อยปรากฏว่าพูดจาไม่รู้เรื่องวกไปวนมาคล้ายกับคนเมากาว
ตำรวจก็ควบคุมตัวไว้เพื่อให้สงบสติอารมณ์ก่อนให้อาการดีขึ้นก่อน เดี๋ยวจะสอบสวนหาข้อเท็จจริงอย่างละเอียดอีกครั้ง
ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับบอกว่าพระสมบังเนี่ยท่านก็จำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้มาเจ็ดพรรษาแล้วอยู่ที่วัดรูปเดียวเลย
ส่วนนายอินอ้อยเพิ่งเดินทางมาจากจังหวัดเลยมาได้แค่สองวันมากับพี่ชาย พี่ชายเนี่ยเคยมีแฟนอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้
แล้วก็มาขออาศัยนอนอยู่ที่วัดนะครับ ตำรวจวันนี้คุมตัวผู้ต้องหามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะ ซึ่งเมื่อวานนี้พูดจาวกวนไม่รู้เรื่อง ถูกขังอยู่คืนนึง อืม ค่ะ
วันนี้พามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพท่ามกลางชาวบ้านเยอะแยะไปหมดนะครับ คือก็ต้องรีบทำรีบไปอะเดี๋ยวจะถูกประชาทัณฑ์
นายอิงอ้อย ให้การบอกว่าสาเหตุที่ทำร้ายหลวงตาเพราะ ไปสอบถามหลวงตาหลายครั้งหลวงตาไม่พูดด้วย ไปถามอะไรก็ไม่ตอบ
ก็เลยโมโหคว้าจอบมาตีแล้วก็อ้างว่าตอนที่เขาทำเนี่ยเขาก็เหมือนกับไม่มีสติอะ เขาไม่รู้ตัวว่าเขาทำอะไรลงไป ค่ะ
ผู้ต้องหามายังไงพี่ที่ถึงถึงได้เข้าไปอยู่ บอกว่ามาเยี่ยมพี่ชาย
แล้วก็แวะมาเล่นกับหลวงตานี่แหละทั้งสองคนเคยรู้จักกันมาก่อน
แต่ก่อนผู้ต้องหาเคยบวชเป็นพระเคยบวชเป็นพระแล้วเคยมา เล่นมากินอยู่ที่ ไอ้เปียรุ ตรงนี้ตรงตรงที่เกิดเหตุเนี่ย
แล้ววันเกิดเหตุก็มาพักอีกแล้วก็ไปคุยอะไรกันไม่รู้
แต่บอกว่าถามอะไรก็ไม่ตอบอะไรก็ไม่ตอบอย่างนี้
ก็เลยเอาจอบมาตีหัวอะไรประมาณนี้ แล้วแกก็จำอะไรไม่ได้ เหมือนคนสติไม่ดีประมาณนี้
ตำรวจก็พาไปกราบขอเข้ามาศพหลวงตาสมบังนะ รีบทำรีบกราบก็ต้องรีบกลับ
เพราะว่าชาวบ้านมารุมกันเยอะแยะไปหมดนะครับอ่าตอนนี้ก็แจ้งข้อหานายอินอ้อยเอาไว้
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน
ผลการตรวจเลือดไม่พบสารเสพติดในร่างกายนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดมหาสรคาม